ยังมีอีกหนึ่งศิลปินคนบันเทิงนะคะ
นั่นก็คือเป้วงไม้ถ่ายทอดความจงรักภักดี
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมกับขับร้องออกมาด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ขอ มอบ ลมหายใจ จากวันนี้และตลอดไป ชั่วกาล เพื่อเป่าร้องก้องไกล นักร้องหนุ่มเป้วงไมค์หรือ

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งชาวไทยทั้งชาติเรียกว่าพ่อ
จึงอยากส่งมอบความรู้สึกเหล่านี้ให้กับคนไทยรุ่นต่อไปที่
รัชกาลที่ เก้า เพื่อให้ได้รับรู้และซาบซึ้งว่าเหตุใดพระองค์ท่านจึงเป็นพระมหากษัตริย์ในดวงใจของปวงชนชาวไทย
อีกทั้งยังเป็นการถวายความจงรักภักดี
ดังชื่อเพลงที่ว่าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป